นครราชศรีมาค่ะภาพนี้หลายท่านอาจจะเห็นกันแล้ว
แล้วก็สร้างความกังวลกับผู้พบเห็นจริง
ตั้งแต่ตอนแรกที่เห็นเลยล่ะนะคะ
รถมอเตอร์ไซค์ที่มีเด็กเนี่ย
ซ้อนกันมาห้าคนในคันเดียว
เนี่ยค่ะกู้ภัยที่เขาอยู่บนท้องถนนเนี่ย
คือสัญชาติยานกู้ภัยก็เห็นแล้วอย่างนี้ไม่สบายใจอะค่ะ

แล้วคุณผู้ชมลองดูนะคะเนี่ยค่ะ
ซ้อนกันมาแบบนี้แล้วคนสุดท้ายเนี่ย

แล้วพอเขาไปทักท้วงเนี่ยก็ยกนิ้วโป้งให้
ภาพนี้พอเผยแพร่ออกไปนะคะ
ทั้งทางโซเชียลทั้งมีการนำเสนอเป็นข่าว
หลายคนก็แสดงความกังวลกันนะคะ
เนี่ยค่ะว่าไม่กลัวอุบัติเหตุกันเลยหรือยังไง
ถ้าดูรถนะคุณผู้ชมก็ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
วิ่งอยู่บนทางต่างระดับสีคิ้ว
ถนนวงแหวนสาย ยี่สิบสี่ ที่ถนนมิตรภาพ
จังหวัดนครราชศรีมาก็หวาดเสียวเลยล่ะ
คนซ้อนก็นั่งห้อยขาคนสุดท้ายก็ยืนโชว์แบบไม่กลัว
แล้ววิ่งไปอย่างนี้ค่ะประมาณสี่กิโลเมตร
คุณอภิษฎอาสาสมัครกู้ภัยเขาถ่ายคลิปนี้เอาไว้นะคะ

แต่ว่าปรากฏว่าหลังจากที่มีการเผยแพร่มีการแชร์

ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมตำรวจเรียกเด็กผู้ชายนะคะ
ทั้งหมดเนี่ยนะคะรวมถึงผู้ปกครองไปพบที่สพศรีคิ้วแล้วค่ะ
ก็อย่างที่คาดการณ์จริงก็เป็นเด็กชายอายุระหว่าง สิบถึงสิบสอง ปี
วันนั้นเขาบอกเขาไปเที่ยวกันกับเพื่อนประมาณสิบคน
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปห้าหกคันไปเล่นน้ำกันที่ลำตะคอ
แต่ขากลับเนี่ยเพื่อนขี่รถกลับกันไปหมดแล้ว
เหลือแค่คันเดียวก็เลยต้องซ้อนท้ายกันกลับมาห้าคนแบบนี้นะคะ
ก็ไม่รู้ว่าเป็นการกระทำผิดตามกฎหมาย
ยืนยันว่าทำไปไม่ได้ทำเพราะคึกขนองนะคะ
ภูมิกับสพศรีคิ้วบอกว่าก็ได้มีการว่ากล่าวตักเตือนกันไป
แล้วกรณีแบบนี้เนี่ยผู้ปกครองก็ต้องโดนเรียกด้วยนะคะ
เรียกมารับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็บอกว่าต้องดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิด
เพื่อไม่ให้กระทำผิดซ้ำอีก
นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่คือสี่ข้อหานะคะ
ที่ตำรวจเขาแจ้งกับเด็กทั้งห้าคน
ก็คือขับรถโดยไม่มีใบขับขี่ไม่สวมหมวกกันน็อก
อันนี้เห็นเลยนะคะขับรถประมาทหวัดเสียว
และขับขี่รถในลักษณะเป็นอันตรายต่อผู้ร่วมทาง สี่ข้อหานะคะ
ผู้ปกครองก็โดนข้อหาด้วยเหมือนกันนะคะ
ให้การสนับสนุนปล่อยปละละเลยให้เด็กหรือเยาวชนออกมากระทำความผิดค่ะ